เราพาคุณผู้ชมไปต่อกับเรื่องของโชคลาภนะฮะยังไงมันก็ต้องมีแหละ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างวดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดมกราคม

ก็มีนักเสียงโชคไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
พร้อมไปส่องหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์รือศรีเนรกันนะฮะ
ก็อ่างประจำที่เห็นและอ่างใหญ่ตัวเลขสีแดง
ลอยเด่นเป็นตรงานตรงนั้นนะฮะ
นางสาวคำจิมราพันธ์สิริอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะเดี๋ยวจะเห็น
นี่คนนี้แหละฮะเสื้อน้ำเงินนะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพเหมารถตู้พาคณะมาแก้บนกับพ่อปู่
ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเหงนะฮะ
หลังจากงวดที่แล้วครับถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวไปนะครับ
รับทรัพย์ไปสี่หมื่นห้าเธอบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ที่ได้แวะมากราบไหว้ขอพรแล้วก็มาแก้บนด้วยนะ
ซึ่งเลขชุดใหม่ได้ไปจากอ่างน้ำมนต์เนี่ยนี่อย่างที่เห็นสีแดงแดงแล้วก็ก้านทูบนะฮะ
อันนี้นี่แหละครับนี่แล้วจะมีเลขปลายประทัดด้วยสามชุดเลย
แล้วเดี๋ยวเอาไปดูกันว่าที่จะถึงนี้วันที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นที่อายุทยานะครับ
ไปที่วัดพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีกลุ่มชาวบ้านเขาพาไปไหว้ขอโชคขอลาบกันนี่แหละฮะ
บริเวณศาลตาจันดียายศรีแล้วก็ส่องหาเลขเด็ดจากดอกน้ำมนต์
ดอกน้ำมนต์หรือว่าน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านเล่าบอกว่าที่ผ่านมานะมีคนดวงดีได้โชคได้ลาบนะ
ถูกรางวัลลอตเตอรี่จากเลขดอกน้ำมนต์มาแล้วหลายงวดนะจ๊ะ
ซึ่งเชื่อว่า สองสาม วันนี้แหละมากันเยอะแน่มาส่องหาเลขเด็ดกันตลอดทั้งวันแน่นอน
เพราะว่าใกล้แล้ว สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปกันที่วัดเขาชวังนะคะไปดูต้นตะเคียนที่ดิฉันว่าน่าจะแพงที่สุดในประเทศไทย
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นมูลค่านะ ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทอะต้นเนี้ย ครับ
คุณดูสิประดับตกแต่งด้วยอะไรอะนะโอ้โหเพชรพลอยเต็มแบบนี้นะคะ
แล้วมีคนดวงดีว่าจ้างนำรำไปแก้บนถวายเจ้าแม่ตะเคียนแม่พลอยจันทร์
อายุเก่าแก่กว่าร้อยสิบสองปีสูงเก้าเมตรน้ำหนักเก้าตันค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอาเครื่องประดับสวยงามไปไหว้แก้บนด้วยนะคะ
เคียนต้นนี้เจ้าอาวาสนำมาจากชายแดนไทยกัมพูชา
จากนั้นก็ให้ช่างแกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ
ก่อนที่จะนำเพชรพลอยคริสตันมากถึงสองล้านเมตร
มาประดับตกแต่งความพิเศษอยู่ที่บลูแซฟไฟสีฟ้าหรือว่าไพลินเม็ดเดียว
ร้อยกว่ากรัฐทำให้มูลค่าของต้นตะเคียนต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท โอ้โห
ชื่อว่าแม่ศรีจันทร์แล้วก็แม่นวลจันทร์นะคะ
ซึ่งถูกแกะสลักอย่างสวยงามเพียงแต่ไม่ได้ตกแต่งด้วยเพชรพลอยก็เท่านั้นเอง

โอเค ค่ะ

แล้วยังไงยังไงเนี่ย
ไปดูที่บริเวณศาลแม่หญิงนารวดี
นะฮะในวัดท่ามะเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะเขามีต้นยางนาขนาดหกคนโอบ
สูงตั้งสามสิบเมตรนะอายุกว่าสองร้อยปี
ชาวบ้านร่ำลือกันว่าให้โชคมาเยอะแยะมากมายครับ
วันนี้ชาวบ้านดันไปเห็นตัวเลขปริศนาคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าตัวเลขปริศนามันปรากฏบนต้นยางอันใหญ่อันยักษ์อันนี้ฮะคล้ายเลขสองกับเลขหนึ่งเดี๋ยวเราพยายามดูอยู่นะ
ก็เลยบอกต่อกันไปชาวบ้านก็ไปไหว้ขอโชคลาภอันนี้เขาต่อแขนกันไปว่ากี่คนโอบนะครับ
ปรากฏว่าได้เลขสามถึงสามครั้งทำให้หนึ่งในทีมนักข่าวเราก็เลยเอาบ้างเอาบ้างก็เลย
เอาพี่ได้เลขสามใช่ไหมเดี๋ยวขอไปเสี่ยงโชคหน่อยละกัน อ่า
ถ้าถูกเดี๋ยวนักข่าวจะรายงานว่าถูกหรือเปล่านะครับ
ไปดูเขาบอกว่าเป็นสัตว์นำโชคกันบ้างครับที่บ้านเลขที่สองเจ็ดห้าหมู่สิบสามตะบนบัวขาวอำเภอกุชินาราย
จังหวัดกาลสินนะฮะมันยืนอยู่นั่นไงฮะ อะไรอะ
ชาวบ้านเนี่ยฮะเอาพาควายสามแม่ลูกนะแล้วสองตัวลูกมันเป็นแฝดนะปุ้ย
ก๊อฟนะฮะไม่ธรรมดาครับ เจ้าทองเป็นแม่ควายอายุสิบปี
แล้วก็ลูกควายแฝดสองตัวเกิดมาได้เพียงสี่วันเท่านั้น
แล้วที่สำคัญนะเป็นแฝดแบบผู้ตัวเมียตัว
เขาบอกหน้าตาน่าเอ็นดูเทียวนะฮะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าการที่ควายตกลูกแฝดครั้งนี้
จะทำให้เจ้าของได้โชคได้ลาบครับพากันตีเลขต่างนานา
คุณวิชิตวงระโหท่านอายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของควายเล่าบอกว่า
เลี้ยงควายมาหลายสิบปีเพิ่งจะเคยเจอควายตกลูกแฝดนี่แหละคุณนักข่าว
เป็นครั้งแรกเลยดีใจสุดถือว่าโชคดีมากครับ
โดยลูกควายแฝดนะครับเพิ่งจะเกิดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
และที่สำคัญมันแข็งแรงดีทั้งคู่ด้วย
ครับอะปิดท้ายที่สวนนงนุษย์นะฮะที่สัตหีบชลบุรีครับ
มีการทำพิธีเปิดรูปปั้นเปิดตัวรูปปั้นพญาคชสาร

ช้างสูงสิบเมตรยาวสิบหกเมตรใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับนะฮะ
มนต์พระเกจิไปร่วมทำพิธีด้วย
ก็มีการนำช้างแสนรู้เก้าเชือกกับคณะผู้บริหารเดินลอดท้องช้างพญาคชสาร

ใส่เสื้อยืดกลมสีขาวเดินตามอยู่นะฮะ
คุณกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษย์ก็บอกว่าการลอดท้อง
ช้างเนี่ยถือว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้ว
เชื่อว่าถ้าเกิดได้รอดก็จะเป็นการนำความเป็นสิริมงคลและความผาสุขมาให้กับชีวิต
ใครไปก็ลองไปลอดรูปปั้นพญาโฆษศาลดูนะ
จังเลยทุกคนใส่แมสหมดเลยนะคะดีมากค่ะ
เลขอะไรคะเนี่ยยี่สิบเจ็ด เลขหลังช้าง เราก็เรียกให้ดูหมดทุกเลขเลยนะก๊อฟนะ แวบ แวบ ตาไวตาไว นะ